ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน
สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ จับมือหน่อยสิ มือยังเย็นอยู่ เป็นไง เป็นไงดาวโอเคไหม ครบทุกคำไหม โอเคค่ะ
คะเนี่ย ครบแน่นอนค่ะ นี่ ตีมือหน่อย ว้า ตอนแรกอะที่บอกว่าเพลงมันยากแล้วไม่มั่นใจเลยเป็น

คุณป่านุ่มเขาจะโอเคแล้วกับเราไหมนะคะ

เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
นักสู้ชีวิตของเราน้องดาวร้องไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
น้องดาวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่ง

น้องดาวร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ให้ล้าน
ได้

ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้

จากบทเพลงของคุณพุ่มพวง

สยามเมืองยิ้มนะครับ

ใครเป็นคนสอนหนูให้รู้จักเพลงนี้คุณครูเหรอคะ?

ทีนี้ต้องถามคุณทวดต้องไปยืนใกล้

ครับคุณ คุณทวดครับ หลานเหรนคนนี้ดาวเนี่ยนิสัยเป็นยังไงครับนิสัย
นิสัยเขาก็ดีแต่ว่ากับข้าวหรืออะไรเนี่ยยายทำไม่ได้เขาก็ทำให้กินเอง

บางทีก็ต้มจืดมั่งบางที ผัดเผ็ดกะเพรามั่ง

ไข่ดาวอร่อยสุดดาวต้องดีใจไว้นะคะยายทวดบอกไข่ดาวอร่อยสุด

ยายขาไปไม่รอดเขาถึงอยากได้

ไอ้เต้นนี่มันไม่ยากเนี่ย เต้นมันไม่ได้เดิน เต้น

แล้วห่วงอะไรที่สุดครับ
ในในตัวเหรนคนนี้ดาวเนี่ยคุณ

ก็ห่วงตัวน้องดาวมากที่สุดมาก

เรื่องเรียนมั่งเรื่องนิสัย
แล้วก็อบรมสั่งสอนเขา

เวลาไปโรงเรียนเขาก็กราบไหว้

ดาวทำกับข้าวให้คุณยายทวดทาน

ทอดไข่ก่อนตัวยังเล็กอยู่เลยใช่ไหม
ตอนนั้นยกกระทะกระทะก็ยังใหญ่กว่าเราเลยใช่ไหม ถือว่าเก่งมาก

มีวิชาชีวิต

รีดผ้าเองด้วยซักผ้าเองไหม

อาบน้ำให้ยายทวดด้วยซักผ้าให้ยายทวดด้วยไหม

ดาวเป็นคนดีมากลูก อายุเท่านี้

เอาแบบจากใจความรู้สึกของดาวทั้งหมด

ความรู้สึกทั้งหมดที่มีต่อยายทวด

หนูรักทวดนะ
มากที่สุดเลย เออ รัก

กอดคุณตาด้วยไหมอยากกอดคุณตายูนด้วยไหม

เมื่อกี้ดาวบอกอะไรคุณยายทวดบ้างคะ

ดาวถึงได้ทำทุกอย่างเลยใช่ไหม ค่ะ

คุณทวดจะอยู่ได้ไหมครับ

ไม่รู้ใครตักน้ำหุงข้าวให้กิน
ถ้าขาดน้องดาวก็เสร็จ

ไม่ได้แล้ว ต้องมีเขาก็เรียกว่าเป็นแขนเป็นขา
ให้กับคุณทวดเลยถ้าไม่มีดาวทวดก็บอกแล้วว่าอยู่ไม่ได้

ดาวมาอยู่กับพี่เป๊กไหมแล้วทิ้งคุณยายทวด

อยากให้ดาวไปดูแลพี่เป๊กบ้างอะอยากได้คนดูแลนะ
ไปอยู่กับพี่เป๊กเถอะไปไหมไปเปล่า
รักคุณยายทวดนะไหนลองทำมือซิรักคุณยายทวดแค่ไหนอะ
แค่ไหนความกว้างของมือดาวอะได้แค่ไหน
สุดไปเลยคุณยายทวด
แล้วคุณยายทวดนะคะรักดาวแค่ไหนลองทำมือดิคะ

บอกไม่ถูกกันแหละ รักมาก

ใจเลย สุดจนว่าบอกไม่ถูกนะไป

เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้มาถึงเพลงที่สอง
เพลงที่สองนี่สำคัญทีเดียวเพราะว่าเพลงนี้

ถ้าน้องดาวผ่านเพลงนี้ได้เนี่ย

เอาไปซื้อจักรยานไฟฟ้าที่ต้องการได้แล้ว
ตัวช่วยเหมือนเดิมถ้ามันไม่ไหว
ทบทวนเนื้อแล้วไม่ได้จำเป็นต้องใช้ก็

ไม่ได้ทำให้เราดูด้อยหรือว่าเสียสิทธิ์อะไร
มีแต่ผลดีให้เราทั้งนั้นเลยนะครับน้องดาว

อินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
ดาวคะ

รวมถึงพี่เป๊กด้วยก็ขยับขยื่นขยก

แต่ดาวแบบยืนอย่างนี้แล้วกลืนน้ำลาย

หนูร้องเพลงเร็วไม่ค่อยเก่งค่ะ
ทำไมหนูถึงร้องเพลงเร็วไม่ค่อยเก่งคะ?

แล้วเคยฟังเพลงนี้ไหม

ของ ตั๊กกะแตนชลดา
ของพี่ตั๊กกะแตนชนระดาใช่ไหม เราไหวไหมอะ ค่ะ

ตอนนี้ก็มีเงินสะสมอยู่แล้วนะครับ
ในเพลงที่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะ

ถ้าเกิดสู้แล้วร้องผิดหนึ่งหมื่น
เหลือห้าพันบาท แต่ถ้า
ทำได้บอกสู้แล้วร้องถูกก็รับสองหมื่น

น้องดาวจะสู้

ตัวช่วยจาก Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ
ยังอยู่ครบทั้งสามแผ่นที่มีสิทธิ์ใช้ได้นะครับในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ถั่วเนื้อค่ะดาวถั่วเนื้อค่ะ ไม่ใช้ค่ะ ไม่ ไม่ใช้ครับ ดาว ถั่วเนื้อแล้ว
ใช่ไหม มั่นใจกี่ ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมว่า พี่เป๊กถามตอนแรกหนูไม่ค่อย มั่นใจในเพลงเร็วเลยอะพร้อมที่จะ เนี่ย
ยัง ตะโกนดังๆพร้อมที่จะสู้ยัง โอเคค่ะ เยี่ยมมากคุณเล็ก สู้ค่ะ สู้ค่ะ พร้อมนะครับ
เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
สู้ค่ะไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอก และพอจะเปิดผ้าม่านกลาง
ผ้าม่านกั้ง สาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเวที
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป
ไผบ่ฮักก็สร้างหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไหม
แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำ
แก๊งสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ
ย้อนที่คุณไงงอง อ้าวไงไง
เพิ่นเคยพร้อมบอกค่ะ คนโสดขยับมา สิพา
ยาวยาวยาวยาวสำหรับเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม
ตรึมตรึมตรึมนอนไปที่แน่นตรึมตรึมตรึมวนให้มันลืม
ลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงงองบ่สนหัวปอดผู้ใด
เต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักม่วน ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต